สิบหกถึงยี่สิบ มกราคมนี้เมื่อฝนจะตกหนักมาอีกรอบหนึ่งนะครับ
พื้นที่อำเภอพุนพินสุราธานีก็ณขณะนี้เองเนี่ย
เจ้าหน้าที่กองทัพเรือนั้นเร่งผลักดันน้ำในอำเภอพุนพิน
ลงสู่ทะเลให้เร็วที่สุดเพราะว่ามวลน้ำก้อนใหม่

กับคุณระวีการแก้ววิจิตรายงานสดจากสุราษฎร์ธานีครับ

ที่ที่ฉันยืนอยู่ณขณะนี้นะคะ
คือบริเวณของใต้สะพานจุล
อมเกล้าในเขตเทศบาลตำบลท่าข้ามอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ซึ่งทางด้านหลังของดิฉันนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่า
เป็นพื้นที่นะคะที่เจ้าหน้าที่จากกองทัพเรือค่ะ
ได้ติดตั้งเรือผลักดันน้ำนะคะ
เพื่อที่จะระบายน้ำออกจากอำเภอพุนพินค่ะ
ผ่านไปยังพื้นที่ของปากน้ำบ้านดอนนะคะ
ก่อนจะลงสู่ทะเลนั่นเองค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะคะ
ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะชาวบ้านในเขตเทศบาลเนี่ย
ที่ผ่านไปมาในบริเวณนี้นะคะ
ต่างไปรอดูการทำงานของเจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่องนะคะ
รวมถึงเฝ้าระวังฝนที่อาจจะตกลงมา
ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งมาในวันนี้ค่ะ
ชาวบ้านนะคะบางส่วนก็ยังหวังว่าถ้าฝนไม่ตกลงมา
ระดับน้ำที่ท่วมในหลายพื้นที่ภายในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้น
จะค่อยๆเริ่มลดลงค่ะ

วันไป เพราะว่าตอนมันจะตกมันก็ตกเลยนะที่นี่

ก็ต้องเก็บของไว้ที่สูงเพราะว่าคนที่อยู่ที่ต่ำเขาก็เก็บแล้ว
แต่ว่าคนที่อยู่ที่สูงหน่อยก็ต้องก็ต้องรีบต้องรีบเก็บ
เพราะว่าน้ำมันจะมาเร็วเวลามา
เพราะว่าปีห้าสี่มันเร็วมากเลย

ซึ่งระดับน้ำณบริเวณนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่จากกองทัพเรือก็ยังบอกอีกค่ะว่า

และสามารถระบายลงสู่ทะเลได้อย่างต่อเนื่อง
ส่วนเรื่องของสถานการณ์ฝนระลอกใหม่ที่คาดว่าจะตกลงมา
จนณเวลานี้นะคะในเขตเทศบาลตำบลท่าข้ามก็ยังไม่มีฝนตกลงมาแต่อย่างใดค่ะ
วันนี้ฟ้าใสๆไม่มีฝนไม่มีไม่ค่อยมีเมฆฝนนะครับถือว่าเบาบาง
ในความรู้สึกผมนะ ตรงนี้ไม่ค่อยน่าเป็นห่วง
ตอนนี้เราเดินเครื่อง ยี่สิบ ชั่วโมงต่อวัน
ชั่วโมงต่อวันจะมีในเวลากลางคืนจะมีกำลังพลผลัดเปลี่ยน
เป็นเวรยามดูแล ทุกคืนนะครับซึ่งก็จะจะอยู่เฝ้าดูไม่ได้นอน
ก็ทางหน่วยผลักดันน้ำของกองทัพเรือก็จะพยายามเร่งระบายน้ำให้มากที่สุดนะครับ
นอกจากการผลักดันน้ำที่เจ้าหน้าที่ต้องเร่งทำงานในทุกๆชั่วโมงแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมกำลังเสริมอย่างเต็มที่เพื่อรับมือกับฝนที่อาจจะตกลงมาในช่วงค่ำคืนวันนี้ค่ะ
ซึ่งก็ถ้าฝนตกลงมานะคะก็อาจจะทำให้บริเวณนี้เนี่ยมีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้น
และก็ส่งผลกระทบต่อชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงได้ค่ะ
สำหรับบริเวณนี้นะคะเจ้าหน้าที่จากกองทัพเรือได้ติดตั้งเรือผลักดันน้ำจำนวน สิบหก เครื่อง
ตั้งแต่วันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา และจะดำเนินการอย่างนี้ต่อไปอย่างต่อเนื่องนะคะ
จนกว่าระดับน้ำจะค่อยๆลดระดับลงค่ะ
แม้ว่าในวันนี้นะคะจะยังไม่มีฝนตกลงมาในพื้นที่ของเขตเทศบาล
ตำบลท่าข้ามอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี
แต่ยังไงนะคะประชาชนนะคะก็ยังต้องติดตามข่าวสารนะคะ
ในเรื่องของฝนระลอกใหม่ที่คาดว่าจะตกลงมาในช่วงของวันพรุ่งนี้ค่ะ
เพื่อที่จะรายงานให้คุณผู้ชมได้รับชมอย่างต่อเนื่องค่ะ
ระวีการแก้ววิจิตรรายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ